ทางมาถึงรองคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to Thai Rat Muay Thai Fighter. This is the pre-event. เรามาดูนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
ว่านะครับคนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ชกมาแล้ว หกสิบห้า ไฟต์ชนะ สี่สิบเอ็ด ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบสอง ไฟต์ Fighting out the blue corner from Chaiyaphum.
Province and his professional record forty-one win, twenty-two losses and two draw. Let's hear for เพชรสองภาค ยุ้ยการช่าง.
มาถึงนักชกทางด้านในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
ชกมาแล้ว สามสิบเก้า ไฟล์ชนะ สามสิบ ไฟล์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้แปดไฟล์
จากแรดคอร์เนอร์จากเพชรบูรณ์และเขาเป็นโปรเฟสเตอร์
Record thirty win, eight losses and one draw. Please welcome วันเด็ก วอวีรพล เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่สองคู่ที่สี่ของรายการ
ซึ่งเป็นคู่รองของรายการวันนี้นะครับ
วันเด็กววีรพลครับเจอกับเพชรสองภาคยุ้ยการช่าง

ต้องบอกว่าเลือดเดโชคเวทีครับ
และการแตกแต่ละแผลของนักมวยในรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เราจะแจกเข็มละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ให้ทั้งผู้กระทำแล้วก็ผู้โดนกระทำไปแบ่งกันคนละครึ่ง

สำหรับทางด้านเพชรสีคิ้วกับน้องพีเนี่ย
แตก ทางด้านวิราชัยกับน้องพีเนี่ย

เอาเลยครับบนเวทีคู่รองของรายการครับ
ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับ
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันวัย สิบแปด ปีครับ
จากค่ายมวยยุ้ยกันช่างโดยคุณโกวิททองโอครับ

จากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์วัย สิบแปด ปี

ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับฤทธิชัยศิษย์สารวัตรเสือครับ

ชื่อเดิมของทางด้านวันเด็กก็คือ
เจ้าวีรพลเล็กเกียรติกองพลครับ
รูปร่างใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้

โอ้และที่สำคัญอาวุธมวยเนี่ยต้องบอกว่า

จังหวะหมัดแล้วก็ศอกดี

วันเด็กนี่เป็นประเภทหมัดและแข้งซ้ายนี่หนักครับดูครับ

จำที่ไฟล์ที่ต่อยกับยอดดอยได้ครับวันเด็กโอ้โหวันนั้นนี่
ต้องบอกว่าปากหลักแรกกับยอดดอยนี่สนุกเลยครับ
แต่เป็นฝ่ายใช้แข้งซ้ายครับเตะยอดดอยจนต้องบอกว่าสะเทือนมาทั้งร่างเลยครับ
ซ้ายกับขวาครับแม่มวยคนละกาดคนละทรงใครชิงออกก่อนนี่ได้เปรียบครับ
โอ้โหเอาละครับจังหวะต่อยหมัด โอ้เน้นที่หมัดซ้ายบริเวณลำตัวแล้วก็ขวา
มีหมัดฮุกขวาครับวันเด็กแล้วเจอศอกซ้ายศอกขวาของเพชรสองภาค

ค่ายยุ้ยการช่างนี่มีมวยรุ่นเล็กเก่งๆหลายคนครับ

ถึงชีวิตแล้วครับเมื่อสักครู่นี้โถมมาทั้งตัวครับวันเด็ก โอ้โห อันตรายทั้งคู่เลยครับ อ่าโถมมาทั้งตัวแบบนี้ครับถ้าโดนแล้วก็ครับ ลงเปลครับเอาละครับชิงออกก่อนครับ สอง ภาค อะ ต้อง
บอกว่าอยู่ที่ใครโดนใครก่อนแล้วครับเพชรสองภาคพยายามจะเน้นที่
ศอกขวา เด็กสาดแข้งซ้ายแล้วเจอถีบเลยครับโอ้นี่ครับหลุดหลวมไม่ได้ครับเพชรสองภาคแกรออยู่แล้วครับ

ครับสำหรับทีมงานยุ้ยกันช่าง ถีบสกัดเอาไว้แทงด้วยเข่าขวาครับ
แกบู้จริงครับแกสู้จริงครับวันเด็กดูครับ

เบียดแล้วพยายามจะต่อยใบหน้าสลับลำตัวครับ สายตาดีครับ
สำหรับเพชรสองภาคครับ ดึงหลบก้มฉากหนีที่เก่งครับ
ง้างมาดูครับลูกถีบลูกรอดลูกชนครับ
เยอะครับ หมัดลดลงล่างครับหมัดชุดและสับล่าง
ละครับแข้งขวาของทางด้านเพชรสองภาค
ดูครับแกมีความสุขจริงๆครับ รวดเร็วครับ
ดูครับเป็นมวยที่ชกยากไปเลยครับสำหรับเพชรสองภาค
ซ้ายยาวของทางด้านวันเด็ก ทำไว้ครับ โอ้โหดูครับ
อัปเปอร์คัตซ้ายล้วงเข้าไปเลยครับ จิ้มโอ้ย แม่สุดเลยครับ
เผลอไม่ได้ครับนี่เลยครับของหนักของแรงของทางด้านวันเด็ก
โอ้เจอหมัดซ้ายครับอีกแล้วครับ มาเป็นชุดเลยครับวันเด็ก
โอ้ยตบด้วยฮุกซ้ายฮุกขวาแล้วเติมด้วยหมัดซ้ายตรง
โอ้ยอ่านครับในช่วงปลายยกครับฟันด้วย ศอกบวกเลยเอ้าเป๊ะโอ้ย
วันเด็กพยายามจะเก็บครับดึงหลบฟันที่สองหมดยกที่หนึ่งซะก่อนครับ
เดือดจริงๆครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับโมเมนตัมนี่
พลิกไปพลิกมาอย่างไม่น่าเชื่อครับเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นครับโอ้
อย่างกับหนังดราม่าครับ โอ้โหต้นยกปลายยกกลางยก
ไม่เหมือนกันเลยครับ อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วก็ว่า
ใครโดนใครก่อนกันแล้วครับ ขยับเข้ามานี่เจอหมัด
จังหวะของเพชรสองภาคนั้นดูเหนือกว่าเห็นได้ชัดเลยครับ
แต่วันเด็กแกประเภทหัวใจไม่ยอมแพ้ครับ ถ้าพูดถึงจังหวะฝีมือนี่ดีกว่าครับ
สำหรับเพชรสองภาคแต่ลูกหนักครับแกหวังเอาทีเดียวให้อยู่ครับ
เคาะแต่ละทีนี่เซไปเซมาเลยครับทางด้านเพชรสองภาค
แล้วมาดูครับว่าจุดเปลี่ยนของเกมอยู่ตรงไหนนี่ครับพยายามเจาะล่างก่อน
ขยับต่อยลำตัวและนี่ครับตบด้วยหมัดฮุกขวาครับโอ้โหล่วงเลยครับ
แม่ยังผวาตัวขึ้นมาครับเด้งขึ้นมากรรมการไม่นับครับ
และนี่ครับในช่วงปลายยกพยายามจะจิ้มลำตัวสลับใบหน้าเซไปเป๋มา
นี่ครับโอ้โห เอาละครับ จังหวะหลุดหลวมไปแค่นิดเดียวเลยครับ
ต้องบอกว่า อ่า กาดตกไม่ได้แล้วครับตอนนี้ทางด้านเพชรสองภาค
เพชรสองภาคไม่หนีแล้วก็พยายามจะทวงคืนโอ้เจอศอกซ้ายของ
วันเด็กวันเด็กต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วลงล่างครับนี่ครับประเภทเจาะยางคว้ากระจกตัวจริงของจริงเลยครับ
วันเด็ก ตามสูตรครับ ต่อยหมัดชุดและสับไปที่ต้นขา
จังหวะที่คู่ต่อสู้ไม่ได้เกร็งนะครับ
ขยับมาง้างจะฟันไม่ฟันครับ เพชรสองภาคแกฟื้นแล้วครับนี่ครับ
พยายามจะเอาคืนด้วยหมัดพยายามมาทิ้งหมัดแล้วโอ้พยายามจะปักด้วยศอก
วันเด็กพยายามจะโต้ด้วยลูกเจาะยางนะครับเล่นงานบริเวณฐาน ล่างโอ้ย โอ้
ดูครับจังหวะก้มมาเจอเข่าขวาครับ ไอคิวดีครับ อ้าวเจอแม่เจอบวกฮุกขวาครับ
เป๋เลยครับดูครับ จังหวะวิ่งเข้าไป จะตีเข่าจะจะเสียบเข่าครับ
เจอหมัดฮุกขวาของวันเด็กล่วงเลยครับวันเด็กต่อยด้วยความมั่นใจ
นี่ครับเพชรสองภาคแทงเข่าขวา โอ้ยเอาละครับวงใน วง
อกนั้นวันเด็กได้ใจแล้วครับแต่วงในมาพิสูจน์กันครับว่า
วงในใครดีกว่าเพชรสองภาค
ขยับเข้ามา โอ้โหทางด้านวันเด็กแกยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับชกไปยิ้มไปครับ
ขยับถีบออกมาก่อนครับ โอ้ยบวกลำตัวอีกแล้วครับ
โอ้โห เน้นที่หมัดแล้วครับวันเด็ก
เพชรสองภาคขยับ โอ้วันเด็กเวลาแกมานี่ครับของหนักของแรงเลยครับ
พยายามจะเน้นเอาทีเดียวอยู่เลยครับ แข่งขวาครับถีบยัดเข้าไปอีกที
พยายามจะตั้งหลักตั้งตัวใหม่ครับเพชรสองภาค หวดด้วยแข้งขวาเติมด้วยกำปั้นครับ
โอ้โหเอาละครับนี่ครับจังหวะเสียบด้วยเข่าขวา
พยายามจะสวนด้วยหมัดฮุกเหมือนกันครับวันเด็กโอ้ยพยายามจะสวนด้วยศอกครับ
เพชรสองภาค วันเด็กเล่นงานบริเวณลำตัวเพชรสองภาคเปลี่ยนมาโอ้จังหวะหลุดจังหวะหลวม
เจอแข้งซ้ายลงโทษ มาครับศอกขวาแม่ก็ยังยิ้มได้อยู่ครับวันเด็กเก็บอาการดีครับ
เบียดต่อครับพยายามจะค้ำวางด้วยแข้งขวา อ้าวเริ่มช้าเหมือนกันครับวันเด็ก โอ้โหเอาละครับ

รอจังหวะสองแล้วเจอเสียบขวาเลยครับ

ขยับมาแล้วปักด้วยศอกโอ้ย

เสียหลักเอาโอ้ยแม่

ด้วยฮุกขวาครับหล่นเลยครับต้องนับ
แล้วครับจังหวะนี้โอ้โห

โอ้ยตายังลอยอยู่ครับ
ต้องบอกว่าจุดศูนย์รวมประสาทครับ
บริเวณบ้องหูครับ

เจ้าวันเด็ก โอ้โห

สำหรับทางด้านเพชรสองภาคครับ

นี่ครับโดนไม่ดีเหมือนกันครับวันเด็ก

ก็เป็นประโยชน์เมื่อนั้นครับ โอ้โห ตบด้วยหมัดฮุกขวาบริเวณขมับเลยครับ
น่าจะเกือบท้ายทอยครับนี่ครับซัดเข้าไปครับ โอ้โหเหมือนอนุวัฒน์แก้วสำลิดเลยครับ กระทุบครับ โอ้
มัดอย่างนี้ของอนุวัฒน์เลยครับ อันตรายครับ ส่งขึ้นไปบนเวทีอีกครั้งครับ
โหชกกันได้มันจริงนะครับคู่นี้
เรามาลุ้นรางวัลกันดีกว่าว่าจะแตกหรือไม่

The prize. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน Super Fighter for Blue and Red Corner.

มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับ รับไปเลยเงินรางวัลซูเปอร์ไฟเตอร์คนละ หนึ่งหมื่น บาท
บลูแลนด์แรดคอร์เนอร์ได้๑๐๐๐๐บาทคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
ทุกคนคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงต่อไปจากรั้งไฟเตอร์แรดคอร์เนอร์
วันเด็กวอวีรพล You don't go anywhere. We have a short break. This
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์